ทะเลหมอกอากาศเย็น

ที่ยะลาฮะไอเยเวงครับคุณผู้ชมฮะ เนี่ยนักท่องเที่ยวนะครับมาสัมผัสทะเลหมอกที่สกายวอล์กทะเลหมอกไอเยเวงนะครับตำบลไอเยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาโอ้โหก่อนหน้านี้ปิดนะครับปิดไปตั้งแปดเดือนเนี่ยโควิดมันทำไป สวย
มีความสูง สองพันสามสิบแปด ฟุตจากระดับน้ำทะเลครับ
นักท่องเที่ยวจะได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเป็นแสงแรกยามเช้า
แล้วก็ทะเลหมอกควบคู่กันไปแบบนี้ครับ
ที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะหน้านี้นะมีตลอดทั้งปีฮะ
เหรอเออแล้วยังมีวิวทิวทัศน์ผืนป่าฮาลาบาลา
เขื่อนบางลางก็มองเห็นแล้วมองเห็นไปถึง
พอหมอกจางนะมองเห็นไปถึงชายแดนมาเลเซีย
ใช่ใช่ เออนะฮะมันอยู่ติดกัน
แล้วก็มีหลักฐานการฉีดวัคซีนสองเข็ม

หลังจากโอ้โหปิดมานานแปดเดือนเกือบปีนะครับ